พาคุณผู้ชมต่อไปที่เชียงใหม่
เขามีการแข่งขันมหากรรมลาบเมือง

เขาบอกว่างานนี้มีสาวประเภทสองไปแข่งขัน

กรี๊ดลั่นลานอเนกประสงค์ได้อย่างไร
นี่คือจัดขึ้นที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่
ก็บรรดาสาวเทียมผู้ร่วมการแข่งขันทำลาบลีลานะฮะ

เพราะว่าแต่ละคนแต่ละนางทุ่มเทกันสุดตัว

ระดมสับลาบตั้งแต่สองขายังยืนอยู่กับพื้น

แต่ว่าความมันแบบเบรกแตกเนี่ย
ถึงขั้นกับต้องยกขาขึ้นไปสับกันเลยบนโต๊ะนะฮะ
จากยกหนึ่งข้างเป็นยกสองข้างอย่างเมามัน
แล้วก็ชาวต่างชาติที่ไปชมกันนะครับ

ก็จัดขึ้นโดยผู้โดยชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็การอนุรักษ์อาหารพื้นบ้าน
ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีก่อนถึงช่วงของสงคราน
ในงานก็ประกอบไปด้วยการแข่งขันทำลาบเมืองแบบนี้
แล้วก็การประกวดแข่งขันจัดผักกับลาบด้วย
แล้วก็การประกวดธิดาลาบเมือง
ไม่รู้ว่าหน้าตาธิดาราบจะเป็นยังไง
กว่า ทำกินเองเพราะมันยุ่งยาก
คนปัจจุบันนี้ทำไม่เป็นแล้ว จะกลิ่น
กลิ่นมีสมุนไพรเขาบอกมีใส่อะไรสักอย่างมีมะแขวน
ลาบของเหนือกับลาบของอีสานก็จะแตกต่างกัน

แต่ว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง